จำได้ใช่ไหมเราเคยนำเสนอข่าวไปว่ามีชาวบ้านที่ขอนแก่นเขาไปเจอหายโบราณ
แล้วหายโบราณเนี่ยชาวบ้านเขาไปเห็นเลขสามห้าบนหาย
ชาวบ้านเขาก็ไปกลับไปกลับมาไปซื้อห้าสามถูกทั้งหมู่บ้าน

เลยต้องทำพานบายสีไปขอขมากันเลย
เหมือนไปทำพิธีแบบขอบคุณอะเหมือนไปแก้บนอะไรแบบนี้
ถูกยกหมู่บ้าน เลย ค่ะ เออ ถูกทั้งหมู่บ้าน เออนะฮะนี่บรรยากาศคือหลังจากที่ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเนี้ยเขาได้ไหโบราณมาแล้วให้โชคมาสามห้าใช่ไหม
เขาก็แน่นอนคนซื้อคุณเขาก็ต้องไปซื้อสลับกันไปสลับกันมาเขาก็ไปซื้อห้าสามก็ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวกันไป
ชาวบ้านนะฮะที่บ้านท่าสวรรค์หมู่เจ็ดตำบลท่าสาราอำเภอมันจาคีรีที่ขอนแก่นนะฮะก็แต่งพานขันห้าไปทำพิธีขอขมาไหโบราณที่ตั้งชื่อให้ว่าแม่ไหคำนะฮะ
ชาวบ้านเชื่อว่าอยากจะปรากฏตัว เพื่อจะให้โชคให้ลาบแก่ชาวบ้านในพื้นที่ ไหโบราณเนี่ยไปเจอในทุ่งนานะฮะ
ข้างในหายมันก็มีกำไรเงินกำไรทองแล้วก็มีชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ก็เลยมีการนิมนต์พระสงฆ์ทำพิธีสวดอัญเชิญไปเก็บรักษาไว้ภายในวัด
หลังทำพิธีขอเข้ามาเสร็จชาวบ้านก็เตรียมทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของกระดูกในหายนั้นนะฮะ
แล้วก็จะมีการกำหนดเวลาอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เนี่ยได้ทั้งหมู่บ้านก็สบาย
เหมือนกันอันนี้ก็เฮทั้งหมู่บ้านเหมือนกันแม่เขาทำอะไรกันมาทั้งหมู่บ้าน
แล้วตอนที่ไปเจอเนี่ยชาวบ้านก็เห็นเลขสามห้าบนต้นตะเคียนนี้

ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านก็เฮโลกันไปซื้อสามห้าห้าสามกลับไปกลับมา

เจ้าแม่ตะเคียนทองแม่ฮัสราเนี่ยเข้าฝันบอกชาวบ้านไง
ที่เราเคยเอาข่าวมาให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยว่า
เขาอยากขึ้นจากน้ำในคลองนี้นะอยู่ในพื้นที่ของตำบลโพทองอำเภอปางศิลาทอง
แล้วก็ได้บอกเลขผ่านชาวบ้านที่เขาฝัน
ก็คือชาวบ้านเนี่ยฝันเห็นแล้วเจ้าแม่ก็บอกว่าสามห้านะ
ชาวบ้านก็เอาไปซื้อกันรับทรัพย์กันไป
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเอาเงินเนี้ยไปทำบุญกันต่อนะฮะ
แล้วก็จะมีการรวบรวมเงินไปขุดเจ้าแม่ตะเคียนขึ้นมาบนฝั่ง
ตามความต้องการของเจ้าแม่พัสราที่ไปเข้าฝันและให้โชคชาวบ้านกันต่อไปนะฮะ
ยังไม่หมดแค่นี้ยังมีชาวบ้านดวงเฮงอีกคุณผู้ชมนะฮะ
สุโขทัยมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยว
แล้วเขาก็ไปเห็นเลขจำได้ใช่ไหม
เสาฝาผนังที่มันอยู่ในจิตกรรมต่างเนี่ยที่วัดนี้
แล้วเขาก็ไปส่องในจิตกรรมฝาผนังรวมทั้งเสาเนี้ย
เมื่อวานเราก็อ่านข่าวไป ในเสาร์เนี้ย ใช่ค่ะ
แล้วมีชาวบ้านไปเห็นเลขสามห้านักท่องเที่ยวเข้าไป
ก็เลยไปซื้ออันนี้คือเสาของสาราเฉลิมพระเกียรติครองราชครบหกสิบปี
ที่วัดทุ่งเสลี่ยมอำเภอทุ่งเสลี่ยม
คือที่เรานำเสนอข่าวไปคือจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นลักษณะผู้ชายขี้เมา
นั่งถือขวดสุราสามสิบห้าดีกรีนี่เมื่อวานก็พูดไป
แล้วเขาก็กลับไปซื้อของเขากันสามห้า

เออเดี๋ยวแล้วจะไปส่องเสาอะไรต่อทีนี้
เอาคนจะได้แหละเนอะอย่างที่ว่าไป
คนมีดวงอะครับคนจะถูกก็ช่วยไม่ได้
ดีใจกับทุกคนทุกหมู่บ้านที่ได้กันไป ค่ะ